คุณผู้ชมไปขอโชคขอลาบกันหน่อยค่ะแน่นอนนะคะเป็นประจำเราต้องพาไปที่นี่ที่เกาะคำชะโนดที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
คนก็ไปกันตั้งแต่เช้าค่ะคือเขาจะต้องมีการลงทะเบียนกันก่อน
มีการคัดกรองป้องกันโควิดสิบเก้านะคะครับก็คือเดินเข้าไปไหว้ด้านในได้
ทีละห้าสิบคนแต่ละรอบห้ามเกินครึ่งชั่วโมงนะคะ
เขาก็จะมีมาตรการแบบนี้เว้นระยะห่างทางสังคมด้วย
วันนี้เนี่ยก็มีน้ำตาเทียนแน่นอนที่อ่างน้ำมนต์นะคะ
ก็ได้ส่องกันเหมือนทุกทุกครั้งนายพงศักดิ์ศรีชนะกำนันตะบนบ้านม่วงบอกว่า
นักท่องเที่ยวที่มายังต้องใส่หน้ากากอนามัยต้องเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ
แต่ครั้งนี้ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากระยองเข้ากราบไหว้

งามโพด คุมเข้มโดยให้เจ้าหน้าที่กำชับดูแล ขอให้ใส่เริ่มแรกก็จะให้ใส่แมส ทุกคนนะครับที่เข้าพื้นที่ สองนะครับก็ตรวจสอบ
อ่าก็ดูข่าวไปก่อนกันแล้วกัน
ทุกผู้ชมครับไปที่เพชรบูรณ์หน่อยนะครับ
ตะบนซับเปิบอำเภอวังโป่งนะฮะ

นี่ฮะชาวบ้านเขาก็ไปทำพิธีขอโชคขอลาบกับพญาบึ้งกัน

ก็เอาไปหมดแล้วฮะดอกไม้ทูบเทียนต่างนานานะ
แล้วก็ตัดกระดาษเขียนตัวเลข
เรียงลำดับจากศูนย์ไปถึงเก้า สามชุด
รอให้พญาบึ้งเนี่ยได้คาบออกมา
ปกติจะคาบอาหารนี่มันเห็นเป็นกระดาษมันคาบข้าวแล้วก็ไปปล่อยเอาไว้
พญาบึ้งเนี่ยนะฮะรออยู่หลายชั่วโมงอยู่นะ

เพราะว่าพญาบึ้งเนี่ยคาบมาให้ครบหกใบหกเลข
เพราะสลากกินแบ่งรัฐบาลต้องซื้อหกเลขนะคุณเขมสอน
ถึงจะถูกรางวัลที่หนึ่ง ใช่เข็มมาสอนต้องซื้อให้ครบหกตัว
สลากินแบ่งรัฐบาลเป็นอะไรมั่งก็ไม่รู้
โหแล้วมาสลับเรียงเลขหกเลขนี่ไม่ง่ายนะ
เขาก็ดูของเขากันไปแล้วล่ะไปสลับกันเอง

ก็คือคนถูกน้อยกว่าคนไม่ถูกนะ

ตั้งใจทำงานกันต่อไปนะครับท่านผู้ชม